โดยเฉพาะผลงานของทีมไทยในเกมล่าสุดที่เอาชนะบาเรนหนึ่งต่อศูนย์ก็มีการยืนยันแล้วนะครับว่าจะมีการอัดฉีดตามที่สัญญาเอาไว้ก็คือห้าล้านบาทครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวมาว่าจะอัดฉีดลูกละห้าล้านนะครับก็นับตามผลต่างประตูที่ชนะเช่นชนะ สองหนึ่ง ก็รับห้าล้านก็คือบวกลูกหนึ่งชนะ สามหนึ่ง ก็รับสิบล้านแบบนี้นะครับซึ่งไทยชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ยืนยันครับห้าล้านอัดฉีดจริงครับโดยคุณกิติศักดิ์จำปาทิพพงศ์ผู้อำนวยการทีมชาติจะมอบ
ส่วนของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้กับลูกทีมทั้ง ยี่สิบสาม คนรวมถึงทีมงานสตาฟด้วยครับ ส่วนเมื่อวานทีมไทยก็เดินทางจากนครดูไบมาถึงอัลอายนะครับคือแต่ละเกมเนี่ยก็จะต้องย้ายย้ายเมืองมาเตะกันนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมทำให้มีการพักมากขึ้นนะครับคือแมตช์หนึ่งก็พักประมาณ สามถึงสี่ วัน นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มจะเจอกับ ยู เอ อี เจ้าภาพซึ่งเป็นงานหนักเหมือนกันครับเพราะว่า ยู เอ อี ก็ต้องการที่จะเข้ารอบเป็น
สีเหลืองแชมป์เก่าที่เกมแรกนี้ออกสตาร์ทไม่ดีแพ้ให้กับจอแดน
กลับมาคืนฟอร์มครับเอาชนะปาเลสไตน์ไปสาม
ครึ่งแรกนำสองศูนย์ครับจากเจมี่แม็กราเรนนาทีสิบแปดแล้วก็คนนี้ครับ

จากนั้นครึ่งหลังครับออสเตรเลียได้ประตูปิดท้ายลูกสูตรที่ต้องระวังเลยครับ
เล่นสไตล์ยุโรปเลยครับ ง่ายๆเลยครับ

หากเกมสุดท้ายไม่แพ้ซีเรียที่มีหนึ่งแต้ม
จะเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มครับ
ครึ่งแรกจีนนำหนึ่งศูนย์จากอูเล่ยนะครับเมื่อสักครู่นาทีสี่สิบแล้วก็อูเล่ยคนเดิมครับ
มาวอลเล่สุดสวยนาทีหกสิบหกช่วงครึ่งหลังนะครับแล้วได้อีกหนึ่งประตูด้วยจากยูต้าเป่าตัวสำรอง
จีนชนะ สามศูนย์ ครับ มี หก คะแนนเต็มการันตีการเข้ารอบแน่นอนแล้ว
ส่วนฟิลิปปินส์นั้นก็ยังได้ลุ้นนะครับอันดับสามที่ดีที่สุด สี่ ทีมจากทั้งหมด หก กลุ่มครับ
ส่วนอีกคู่ในกลุ่ม ซี เกาหลีใต้ครับชุดสีขาวเอาชนะคีร์กิสถานไป หนึ่งศูนย์ ครับ
ได้ประตูชัยจากคิมมินแจโมงเข้าไปจากลูกเตะมุมนาทีที่ สี่สิบเอ็ด ทำให้เกาหลีใต้เก็บหกคะแนนเต็ม
เข้ารอบสิบหกทีมตามจีนไปครับ ซึ่งนัดสุดท้ายเกาหลีใต้จะตัดสินแชมป์กลุ่มกับจีน
ส่วนคีกิสถานจะพบกับฟิลิปปินส์เพื่อลุ้นเข้ารอบในฐานะอันดับสามที่ดีที่สุดครับ